เลยว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับสัตว์แปลกเยอะมากจริง
ทั้งสีแปลกบ้างลักษณะอวัยวะงอกมาแปลกบ้างเยอะแยะไปหมด
วันนี้เรานำเสนอแปลกแบบไหนไปติดตามกันเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ที่มีสีแปลกตากันหน่อย
มีตัวอะไรบ้างนั้นไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดเพชรชบูรณ์มีอึงอ่างด่างอยู่ดี
มันกระโดดเข้ามาให้โชคถึงในบ้าน
นี่คือหน้าตาอันน่ารักของอึ้งอ่างด่าง
ซึ่งเป็นอึ้งแปลกที่ไม่ได้พบเห็นกันง่าย
เพราะปกติอึงอ่างจะตัวสีดำออกเขียว
แต่ตัวนี้มันเป็นอึ้งอ่างด่างสีดำขาว
มันกระโดดหนีฝนเข้าไปในบ้านของคุณป้าสะท้อน
อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าศูนย์ ตำบลซับเปิบ อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
ของแปลกเข้าบ้านแบบนี้ดอกไม้ทูบเทียนต้องมาแล้วล่ะครับ

จากนั้นก็พากันจับอึ้งด่างมาส่องหาเลข
หลังจากที่พลิกซ้ายพลิกขวาช่วยกันส่องหกตา
ส่วนใครมองเห็นอะไรนั้นคงต้องส่งไลน์ไปถามเองแล้วล่ะครับ
ต่อกันที่จังหวัดระยองชาวบ้านดีใจ
เจอกบสีทองหลังฝนตกและเชื่อมาให้โชค
กบสีเหลืองทองอร่ามรูปร่างอวบอ้วนสมบูรณ์ตัวนี้
ถูกเลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านพักเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ห้า
ตำบลห้วยยางอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คุณวินิตาร่วมวงเจ้าของบ้านเล่าว่าเมื่อช่วงค่ำเธอกับแฟน
ออกไปจับกบตามสวนยางพาราเพื่อที่จะนำมาขาย
โดยจับมาได้สี่ถึงห้ากิโลกรัมเมื่อกลับมาถึงบ้าน
ก็ได้เห็นว่ามีกบสีทองปะปนมาด้วยจึงคัดแยกแล้วเก็บไว้เลี้ยง
เพราะเขาเชื่อว่ากบสีทองตัวนี้แหละจะมาให้โชค
และก็ตั้งใจว่าจะไม่ขายให้ใครแน่นอนพร้อมทั้งเชื่อด้วยว่า
สักวันกบสีทองตัวนี้แหละจะทำให้เธอถูกรางวัลใหญ่แน่นอน
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ